เรื่องราวเกี่ยวกับไก่กันหน่อยนะคะ
ไก่ที่นี่ไม่ใช่ไก่ธรรมดาแต่เป็นไก่จ้อ

ไก่ไม่ธรรมดาเนี่ยเป็นไก่ที่มากับโชคลาภ

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับไก่กันครับ
แต่ขอบอกว่าไม่ใช่เรื่องไก่ธรรมดา
แต่เป็นไก่ที่มากับโชคลาภ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดบุรีรำ
ที่นี่พบลูกไก่ชนสี่ขา
เจ้าของเชื่อมาให้โชค
พาคุณผู้ชมมาที่บ้านเลขที่หนึ่งสามหนึ่งหมู่สิบ
บ้านถาวรตำบลถาวร
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำซึ่งเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ชน
เจ้าของคือคุณบุญยังคำหอมที่นี่เราได้พบกับลูกเจี๊ยบตัวนี้
มันมีถึงสี่ขาและมีสิบหกนิ้วต่างจากลูกไก่ชนตัวอื่นๆในฟาร์ม
ซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะมีแค่สองขาแปดนิ้วเท่านั้น
เจ้าของฟาร์มเล่าว่ามันเกิดจากพ่อพันธุ์ไก่ชนสายพันธุ์อมก๋อย
กับแม่ไก่ชนสายพันธุ์พม่าฟีเจอริ่งกันออกไข่มาทั้งหมดสิบสามฟอง
พอฟักเป็นตัวออกมาดันมีลูกไก่ชนตัวหนึ่งที่แปลกไม่เหมือนตัวอื่น
ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับเจ้าของฟาร์มยังบอกอีกว่า
ก่อนที่เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้จะเกิดมาแกเนี่ยฝันว่าตัวแกเองสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
แกเลยเชื่อว่าลูกไก่ตัวนี้น่าจะมาให้โชคลาภกับครอบครัว
เขาก็เลยตั้งใจจะเลี้ยงและดูแลอย่างดีและที่สำคัญคือไม่ขายนะครับคุณผู้ชม
ว้าว
จากไก่ลักษณะแปลกไปต่อกันที่ไก่แจกโชคกันบ้าง
แจกยังไงไปดูกันครับ

ไก่แจ้นำโชคจิกไปที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองครั้ง
ครั้งแรกเป็นสลากที่ลงท้ายด้วยเลขแปดหกเก้าและแปดหกหกที่อยู่ติดกัน
ส่วนอีกครั้งจิกที่สลากลงท้ายด้วยเลขหกสองแปดกับหก
เจ้าของคลิปนำคลิปมาโพสต์เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น

เจ้าของคลิปได้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
คราวนี้คอยลุ้นว่าจะถูกรางวัลหรือจะซูดปาก
รอดูคลิปกินต้มยำไก่ในงวดนี้แทนแน่ต้องรอดูนะครับ
ยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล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

ไอ้ไก่ตัวนั้นจากไก่จ๋ามันกลายเป็นไก่จ้อไปยังไง
ยังเป็นไก่จ๋าอยู่
แต่ถ้างวดนี้ไม่ถูกก็ยังเป็นไก่จ๋าอยู่
เก็บน้องไว้เถอะน่าเอ็นดูนะคะ